มาต่อกันที่ประเด็นว่อนโลกโซเชียล
ต้องบอกว่าอาจจะกลายเป็นประเด็นเกาเหลาไปแล้วก็ได้นะคะ
สำหรับอดีตสมาชิกวงทรีทูวัน
แฟนสาวของหนุ่มทีเจเนี่ยนั่นก็คือแฟนของกวิน

อย่างที่เชอรี่บอกไปแชร์พฤติกรรม
ของบุคคลหนึ่งลงบนโลกโซเชียล

ออกมาเปิดปากเคลียร์ประเด็นดังกล่าวเพื่อ

เขาว่ายังไงไปฟังพร้อมกันเลยดีกว่า

แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

ที่ทำให้เขาออกมาพูด

คือที่ไม่ออกมาพูด
ว่าอย่างน้อยคือเราก็เคยเป็นเพื่อนกัน

ถ้าพูดคำว่าต่างคนต่างอยู่จริง

คือไม่อยากให้มันมีปัญหา
แซมมาเรื่อยเพราะฉะนั้น

นะครับ คือทางโน้นเนี่ยเขาบอกว่าต่างคนต่างอยู่

วินก็ดูไม่เอาอะไรแล้วเหมือนกันนะ

ทีเจก็โด่งดังหลากหลายเพลงเลย
กวินเองก็มีแนวเพลงที่แตกต่างกันออกมาด้วย
เพิ่งจะปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ออกมานะสำหรับกวินดูวานะคะคุณผู้ชม
คือแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีเวย์มีทางเลือกของตัวเองมีชีวิตของตัวเอง
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
ใช่ต้นเหตุจริงแล้วมันคืออะไรค่ะ